แม่ลูกมุ้งมิ้งน่ารักดีหลายคู่นะ

คือบ้านนี้ลูกสาวยิ่งโตยิ่งน่ารัก

นี่ล่าสุดเป็นคลิปยืนบนเก้าอี้ด้วย
อยากจะร้องเพลงกับคุณแม่แต่สัดส่วนหนูมันไม่เท่าคุณแม่ไง

ทำตัวเป็นประโยชน์ค่ะบอกแล้วเนียน
ร้องเพลงไปกับคุณแม่ด้วยเดี๋ยวไปชมคลิปน่ารักกันค่ะ

แล้วต่อกันเลยคุณผู้ชมค่ะกับแม่เนยโชติกา
บ้านนี้ก็น่ารักเหมือนกันแม่เนยโชติกากับน้องลาลิน
เข้ามาในชุดผ้าขนหนูสีขาวเซ็กซี่ไหมคะพี่ค่ะ
ถือว่าเป็นคู่แฝด

แล้วก็เนี่ยค่ะแต้มครีมเป็นจุดรักสวยรักงามเหมือนคุณแม่เลยนะคะ

ว่าจะต้องทาครีมตรงไหนคือเห็นคุณแม่แต่งตัวแต่งหน้าทุกวันไง
ก็จิ้มไปที่หน้าคุณแม่เบานะฮะ
เป็นโมเมนต์ที่คู่แม่ลูกน่ารักมากเลยนะคะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพ่ออาร์มไปไหนนะ
เห็นคลิปนี้แล้วก็น่าจะเขินอยู่เหมือนกันนะ

ปิดท้ายกันที่บ้านของแม่เป้ยปานวาดกันหน่อยดีกว่า

เห็นตัวจ้ำม่ำแบบนี้เขาก็โชว์มุ้งมิ้งเป็นเหมือนกันนะ

ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้

ส่วนคุณแม่ก็รับบทเป็นฝาแฝดไปเลยจ้า
และต่อให้ในละครแม่เป้ยจะรับบทร้ายสุดโหดแค่ไหน

เล่นกับลูกได้ทุกท่าทุกทางเหมือนกัน

ลูกชอบแบบนี้ก็ต้องแต่งตัวเป็นเพื่อนลูกนะคะ
เอาเป็นว่าแม่ทุกบ้านน่ารักมากเลยนะคะ
เห็นลูกแม่แบบนี้โอ้โหน่ารักกันหลายคู่เลยนะคะ
เลยนึกถึงบ้านนี้ค่ะเด็กหญิงออ